สู่ไฟไหม้รถค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยคือรถเขาเนี่ยสตาร์ทไม่ติด

พอช่างซ่อมเสร็จปุ๊บเอามาให้เขาลองขับค่ะ
ทดลองขับจากกรุงเทพไปอายุทยา
อายุทยากลับมากรุงเทพแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งนี้

โอ้โหแล้วคุณมันเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนด้วยค่ะ

รถเนี่ยตอนนั้นนะใครผ่านไปแถวนั้นติดหนึบเลยค่ะ
แล้วหลายคนตกอกตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
นี่คือสภาพเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้
รถเก๋งมาสด้าทะเบียนชช้างฟฟันหนึ่งแปดแปดห้ากรุงเทพมหานครนะคะ
โอ้โหไม่หนักนะคะ บริเวณจุดเกิดเหตุก็คือถนนพหลโยธินขาเข้า ครับ
ช่องทางด่วนเลนซ้ายตรงข้ามซอยหงษกุลตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีค่ะส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งระบายการจราจรเพื่อเปิดทาง
ให้รถดับเพลิงเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดนะคะ
แต่พอเพลิงสงบลงนะคะคุณใช้เวลาสักประมาณสิบห้านาที

เพลิงสงบลงสิ่งที่เหลือคือเหลือซากค่ะ

เออวอดเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
แต่เอาล่ะอย่างน้อยเนี่ยรถเสียไปไม่เป็นไร
หาใหม่ได้คนคนขับรอดปลอดภัยดีค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
สอบถามคนขับท่านนี้อายุหกสิบปีแล้ว

เสียขวัญเลยนะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะหวิดเกือบถูกย่างสดคารถน่ะ
เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะจู่รถเนี่ยสตาร์ทไม่ติด
ก็เลยนำรถคันนี้ไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง

ช่างก็ให้นำรถออกมาทดลองขับ
เขาขับรถจากกรุงเทพไปถึงอายุทยาเลยนะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุปรากฏว่าเครื่องยนต์เร่งเครื่องไม่ขึ้นฮะ
แล้วอยู่ก็มีกลุ่มควันออกมาจากช่องแอร์
แล้วลงมาจากรถในปัจจุบันทันด่วนเลย
สักพักหนึ่งก็มีเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรง
แล้วก็รวดเร็วนะคะส่วนสาเหตุตอนนี้
อยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไปท่านทำถูกแล้วนะคะ
ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรผิดปกติ ถ้าไม่ดีแล้ว อ่า
รีบลงมาจากรถเอาชีวิตรอดก่อนค่ะ

พอเอามาขับแบบนี้อีกมันก็เลยไฟลุกท่วม